ตอนนี้ถ้าสังเกตตามถนนหลายสายในกรุงเทพมหานคร
จะเห็นมีเจ้าหน้าที่เร่งนำสายไฟลงดินตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
แต่ก็ยังคงมีข้อจำกัดในการนำเดินงานบนถนนสายหลักที่มีรถสัญจรเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และประเด็นที่อาจจะเป็นปัญหาตามมาก็คือสายสื่อสารจำนวนมากบนเสาไฟ
ที่อาจจะต้องย้ายลงใต้ดินแล้วก็มีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงด้วย
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
บรรดาสายไฟจำนวนมากที่เห็นอยู่จริงแล้วบนเสาไฟฟ้าต้นหนึ่ง
มีทั้งสายสื่อสารอย่างสายโทรศัพท์สายอินเตอร์เน็ตและสายเคเบิ้ล
ที่ยังอาศัยเสาไฟฟ้าของภาครัฐในการส่งสัญญาณไปตามครัวเรือน
แต่สายไฟฟ้าของกรฟนได้ทยอยนำลงใต้ดินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เมื่อตึกใหญ่สูงขึ้นศูนย์การค้าเพิ่มขึ้น
ใช้ไฟเป็น สองพัน สามพัน สี่พัน แอมป์
นั่นก็คือว่าจะเห็นดูว่า ข้อจำกัดที่มีอยู่
มันจะเริ่มรับด้วยทางสายอากาศไม่ไหวแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องลงดินนะฮะอันนี้สาเหตุหลักเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการจะทำเนี่ยมันมีการจัดลำดับความสำคัญ
ก็คือว่าตรงแถบไหนถนนไหนโดยเฉพาะถนนสายหลักเนี่ย
ที่มีการเติบโตของเมืองหรือว่ามีการใช้ไฟฟ้าสูง
เราจะต้องทำเป็นสายใต้ดินเพื่อรองรับเพราะว่าเป็นข้อจำกัดทางสายอากาศ
ประเด็นถัดมาก็คือว่าผลพลอยได้
ผลพลอยได้ที่เกิดจากการที่เอาสายอากาศลงดินนั่นก็คือว่า
เรื่องทัศนียภาพที่สวยงาม
ปัจจุบันการไฟฟ้านครหลวงนำสายไฟฟ้าลงดินเสร็จแล้ว สามสิบห้า กิโลเมตร
ในเขตสีลม ปทุมวัน จิตรลดา พหลโยธิน พญาไทและสุขุมวิท
ส่วนอีก ห้าสิบสามจุดสาม กิโลเมตร ยังอยู่ในระหว่างดำเนินการ
เช่นถนนสุขุมวิทส่วนที่เหลือ จิตรลดา ปทุมวัน พญาไทเพิ่มเติม
นนทรี พระรามสาม รัชดาภิเษกอโศก และรัชดาภิเษกพระรามเก้า
โดยกฟนคาดว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะสามารถนำสายไฟฟ้าของกรุงเทพมหานคร
ลงดินได้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ด้วยวงเงินลงทุนกว่า สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท
พื้นที่ราชวิถีจุดนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดค่ะ
ที่นำสายไฟระบบอากาศลงดินได้อย่างยากลำบากนะคะ
เพราะบริเวณนี้มีการสัญจรของรถยนต์หนาแน่นเกือบทั้งวัน
จึงทำให้เจ้าหน้าที่มีเวลาเพียง หก ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นในการดำเนินการค่ะ
สำหรับ ห้า ขั้นตอนสำคัญของการนำสายไฟฟ้าลงดินประกอบด้วย
วางแผนและออกแบบการก่อสร้าง
ก่อสร้างบ่อพักคอนกรีตเสริมเหล็ก
ติดตั้งสายไฟฟ้าใต้ดินและอุปกรณ์ไฟฟ้า
เปลี่ยนระบบการจ่ายไฟฟ้าจากสายไฟฟ้าอากาศ
หรือถอนเสาไฟฟ้าอากาศออก
โดยที่ผ่านมากระบวนการทั้งหมดต้องใช้เวลาอย่างน้อย หนึ่ง ปีต่อ หนึ่ง พื้นที่
ซึ่งประชาชนจะได้รับผลกระทบอย่างน้อย สอง ชั่วโมงต่อวัน
ในช่วงที่มีการดับไฟเพื่อสับสัญญาณจากบนอากาศลงดิน
การนำสายไฟฟ้าอากาศลงดินจะยุ่งยากและใช้ค่าใช้จ่ายสูง
แต่ข้อดีของระบบใต้ดินสามารถรองรับช่องทางการส่งไฟฟ้าได้ถึง ยี่สิบ วงจร
ขณะที่ระบบอากาศจะอยู่ที่ สอง วงจร
อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงไฟตกไฟดับจากอุบัติเหตุบนท้องถนนและสภาพอากาศแปรปรวน
ส่วนการจัดการกับสายอื่นๆบนเสาไฟฟ้าเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
เพื่อตกลงร่วมกันที่จะเร่งนำสายสื่อสารลงดินไปพร้อมกับสายไฟฟ้า
ตามพื้นที่ส่วนที่เหลือเริ่มจากจุดราชวิถีเป็นจุดแรก
เบื้องต้นมีการประเมินว่าโครงข่ายลงท่อร้อยสายใต้ดิน
สำหรับการวางสายสื่อสารและโทรคมนาคม
จะมีค่าใช้จ่ายสูงเฉลี่ย สอง ล้านบาทต่อ หนึ่ง กิโลเมตร ต่อสาย หนึ่ง เส้น
หากจะมีผู้ประกอบการรายใดสนใจเช่า
ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และโทรคมนาคมแห่งชาติ
กศธชอยู่ระหว่างประเมินต้นทุนที่แท้จริง
เพื่อกำกับไม่ให้เกิดการผูกขาดระบบการวางสายลงใต้ดิน
ทิตาภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน